เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อขึ้นไปพบ
การสถานการณ์แล้วครับ ขอสั้นๆนิดนึงได้ไหมคะพี่บอยตอนนี้เรากังวลเรื่องอะไรไหม คือ สัก
ก็คือในพ่อค้าออนไลน์ทั่วไปนะที่โพสต์เฉยๆครับ

ไม่มีอะไรมากนอกจากขอโทษพี่น้องประชาชน
แค่นั้นเองครับนะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวให้ลงมาอีกที
แล้วก็ไม่ไม่มีแรงจริงครับ
แล้วสรุปแล้วหน้ากากที่ที่เราบอกว่าเราตุนไว้ประมาณสองร้อย
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่มีทุน
ผมก็มาตัวจนๆนะครับคนหนึ่ง
คือสรุปแล้วที่เราอัดคลิปว่าเราส่งให้กับนายทุนที่ประเทศจีนหรืออะไรเงี้ยค่ะ มีไหมคะพี่?
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วคลิปต้นทางมันอยู่ที่ไหนครับเป็นโรงงานที่ถ่าย ลงใน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอขอนิดนึงนะพี่บอยอยากพูดอะไรไหมคะ อ่า ผมอยากขอโทษทุกคนครับ ที่ผมทำลงไปนะฮะทำทุกคน
ไม่มีอะไรจริงๆนะครับยังกล้าพูดตรงนี้ครับ
นะ เพราะว่าเมื่อเมื่อตอนเช้านี้คือคือที่เราโพสต์

ไว้ ที่ทนายครับ ที่โรงพักนะครับ ว่าข่าว คือเบื้องต้นคือ
มันแรงไปแล้วแล้ววันนี้มาพบกับท่านผู้บัญชาการในเรื่องอะไรครับที่จะ เรายังไม่
ทราบครับเพราะว่าคือทางตำรวจแจ้งไปเราก็มาครับ
ยังไม่ทราบว่าคือที่ให้มาพบเนี่ยคือเรื่องอะไรครับ

สรุปแล้วค่ะเราได้รู้จักกับคนสนิทของ

ก็นั่งกันสบายๆครับนะแล้วสถานสถานการณ์มันก็แบบแบบนี้ฮะไม่มีอะไรครับ
พี่มีหน้ากากอนามัยในตัวไหมคะ

วันนั้นนิดนึงว่าไปทำอะไรที่นั่น อ๋อ
ผมนั่งดื่มไวน์ครับกับกับน้องครับครับวัน
ที่เป็นคลังหน้ากากอนามัยเยอะๆเลยค่ะ
นั้นไม่ได้พังนะครับ มันเป็นของใครก็ไม่รู้ครับนะครับ
ผมก็เข้าไปครับนะฮะ เข้าไปก็ก็ มันก็ไม่มีอะไรครับ อ่า
คือมันมีรถคันเดียวเล็กนะครับมันไม่ใช่คังนะครับ
แล้วผมก็ถ่ายอยากจะโชว์ออฟว่าเราเราหาหน้ากากเจอนะ
เพราะว่าหน้ากากมันหายเราเราหาหาไม่เจอ

แล้วเจอแต่ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่มีเงินไปซื้อ
ต้องขอโทษนะฮะพี่น้อง นะครับทุกท่านเลยนะครับ
ทางครอบครัวผมก็เสียหายนะครับ ค่ะ

อ่าผมทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการครับ

เราโพสต์ไปเพื่ออะไรคะพี่ ผมก็ไม่ได้มี

แล้วพี่บอยเขาก็ไม่ได้มีสินค้า
แต่โพสต์ขายสินค้าแล้วก็ไปหาสินค้ามาขายต่ออีกทีหนึ่ง

ไม่ได้มีสต็อกเก็บเป็นล้านชิ้นอะไร อย่างที่ ไม่ ไม่มีฮะไม
เป็นข่าวครับเป็นกตตรจริงไหมคะ อ๋ออันอันอันอันอัน

เพราะว่ามัน มันมัน ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ครับ นะครับ ค่ะ อืมอืมค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ได้ทำ ทำทำเรื่องแบบนี้เลย
เรื่องที่ว่ามีหน้ากากอะไรเงี้ยผมไม่มีจริงๆนะครับ

ฉะนั้นหน้ากากที่ไปเจอนี่ของใครคะ ไม่

หน้ากากที่เห็นในเน็ตบางภาพเป็น นะฮะอะนะโอเคฮะเดี๋ยว นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ต้องขอต้อง ต้องต้อง ขอโทษผมที่เห็นเป็นกล่อง

ไม่เคยครับ ครับ ไม่เคยมีเลยเหรอคะพี่ แล้ว
ในในโรงงานที่เหมือนพี่เข้าไปไลฟ์ขายของนั้นอย่างเยอะเลย
พี่นั่นไม่ใช่หน้ากากเหรอพี่ มันมัน
มันเป็นไม่ใช่ของผมอะครับ อ๋อ

ขออนุญาตครับ ไม่มีครับไม่มีครับมีการส่งไปจีนไหมคะพี่
แล้วที่เรามีการถ่ายรูปกับทาง คนที่สนิทคุณโอ๊คอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างงี้ไหมคะ

คุณโอ๊คดรพันยศอะค่ะ ไม่อ่า
ดรชัยอะค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่

นะฮะครับ ค่ะแล้วแล้ววันนั้นที่บอกว่าไปคุยกับเจ้าของบริษัทส่งออกหน้ากากอนามัย

เดี๋ยวขอให้ตอบสื่อมวลชนอีกทีนะครับ โอเค

ที่นี่ไม่มีห้องน้ำเหรอคะ?
ที่นี่ไม่มีห้องน้
ไปเข้าด้วยเลยไหมห้องน้ำ

ที่ฉันจัง